ว่ากันด้วยเรื่องของวัดพระธรรมกายกันบ้าง
เนื่องกันตั้งแต่เมื่อวานนี้วัดเขียนเขตมีการหารือกันสามฝ่าย
เพราะว่าสำนวนกว่าหมื่นหน้าส่งให้กับอายการสูงสุดแล้ว
ส่วนคดีนี้เองอายุความยาวนานถึง สิบห้า ปี
จากนี้ไปต้องดูกันว่าจะทำยังไง
จะสามารถเชิญพระธรรมชโยนิมนต์ออกมาได้ไหม

แต่ว่าที่แน่วันนี้รัฐมนตรีว่าการยุติธรรมนะคะบอกว่า

และถ้าเกิดว่าบุกจับพระธรรมชโยได้จริง
ก็ต้องมีการศึกตามพระธรรมวินัยนะคะ

เตรียมสนที่กำลังเข้าตรวจค้นจับกลุ่ม
พระเทพยานมหาหมุณีหรือว่าพระธรรมชโย

นายองค์อาจธรรมนิธาโฆษกคณะศิษยานุศิษย์
จะไม่นำกำลังเข้าจับกลุ่มพระธรรมชโย

แต่หากนำกำลังเข้ามาแบบไม่ถูกต้อง

ฝากคำถามมาด้วยนะคะว่าใครจะเป็นผู้รับผิดชอบ

อุบาสกอุบาสิกาที่มานั่งสมาธิสวดมนต์ทั้งนั้น
นอกจากนี้นะคะได้มีการชี้แจงถึงกรณีที่มีการ
นำรถแบ็คโฮลสองคันมาปิดกั้นไว้ตรงประตู

แบ็คโฮคันดังกล่าวนั้นเป็นของชาวบ้าน
นำมาจอดไว้เพราะว่าไม่สบายใจ
เกรงว่าจะมีผู้ไม่หวังดีเข้ามาสร้างสถานการณ์
สำหรับการแถลงข่าวของโฆษกศิษยานุสิตภายในห้องแก้วสารพัดนึก
ในวัดพระธรรมกายวันนี้นะคะได้มีคณะศิษยานุสิตกว่าพันคน

แต่ว่าไม่อนุญาตให้สื่อมวลชนนั้นสักถามค่ะ

เมื่อเกิดประเด็นปัญหาหรือความไม่สงบเรียบร้อยโดยเฉพาะ
อย่างนี้ก่อนนะครับแยกท่านเจ้าหน้าที่ออกไปส่วนหนึ่ง

ตอนนี้คณะศิษยานุศิษย์เรามาช่วยกันดูแลวัด
ไม่ให้ถูกมือที่สาม

ยืนยันเสมอว่าหากมีอาวุธ
หากมีการกระทำความรุนแรง ไม่ใช่ลูกศิษย์วัดพระธรรมกายทำ
ขณะที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนะคะพลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาบอกว่า
การหารือร่วมกันระหว่างกรมสอบสวนคดีพิเศษกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
เกี่ยวกับแผนกบินห้าเก้าเพื่อเข้าจับกลุ่มพระธรรมชโย
ถือว่าเป็นการทำตามหน้าที่ทำตามกฎหมายไม่เลือกปฏิบัติ
ไม่ควรปฏิบัตินะคะซึ่งหากมีการบุกจับพระธรรมชโยจริง
ก็ต้องมีการศึกตามขั้นตอนของพระธรรมวินัย
แต่ส่วนตัวอยากให้ทุกอย่างนั้นเป็นไปด้วยความละมุนละม่อมค่ะ
ส่วนเรื่องผลการตรวจสอบใบรับรองแพทย์นะคะนายแพทย์สัมพันธ์
คมฤทธิ์เลขาธิการแพทยสภาในฐานะประธาน
อนุกรรมการจริยธรรมชุดพิเศษ
เรียกประชุมคณะอนุกรรมการในช่วงบ่ายพรุ่งนี้
เพื่อกำหนดทิศทางแล้วก็แผนการทำงานการตรวจสอบ
ว่าทุกอย่างจะต้องดำเนินการอย่างเป็นกลางแล้วก็เป็นไปตามระบบ